แล้วเราก็แบบเราเรามาถึงเวทีแล้วเราเห็นคนดูเยอะมากเออดีใจที่ได้แบบได้มีโอกาสมา

มันทำให้คนดูเขาแบบเขาจอยกับเราได้อะ

คือเรามาเสียใจมากเพราะว่าแบบแฟนเราขึ้นเวลาเดียว

ทีเจ อ๋อ นึกว่าเลซี่ล็อกซี่ เลซี่

เปลี่ยนรูปแบบโชว์เปลี่ยนความเปลี่ยน

ทำการบ้าน ตลอดหรือเปล่าเดี๋ยวก็ไปถามก่อนไม่ใช่ อ๋อ เหรอโอเค ไม่ใช่หมาย ถึงว่า
บรรยากาศขึ้นร้อง เพลง อ๋อก็เราเราเราโชว์อยู่บ่อยๆอยู่แล้วครับ

สามเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันแบบเยอะแยะมาก

ผลมาให้กับทุกคนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินฝั่งฮิปฮอป

ครับ มากันนะ ก็มากัน

เราให้เข้าไปดูคลิปที่เราไปสัมภาษณ์ไง

คือคือเรา เราแค่

ตัวเองไม่ไม่ได้นะ ขณะ นั้น ก็เลยก็เลยโปรโมท ใช่ไหมคะ

แบบเอ่อไม่ถึงชั่วโมงมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ

คือเราไม่ควรเอาตัวเองไป
เขาไง แต่หลายคนก็บอกว่าพี่ออฟไม่ได้ผิดเพราะพี่ออฟไปเช็คผลงานของตัวเองแล้วไปเห็นก็มีแฟนคลับรอปกป้องเหมือนกัน ก็คือออฟ

ก็ขอบคุณที่แบบที่ที่เข้าใจ
แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะเอาว่าทุกคนแหละ

ไม่ได้หรอกแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะตัดความรู้สึกหรือว่าหยุดความรู้สึกนั้นให้มันได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่
มากกว่า พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟรู้ไหมว่าเขาไปเปิดวาร์ปคนนั้นเลย ใช่ เพราะว่าเพราะว่าคือพอพอออฟลงปุ๊บเนี่ย
เขาเหมือนคนป่วยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบไล่ตามด่าทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีอย่างล่าสุดออฟออฟลงในคือ
ก็จะมีน้องเอ่อศิลปินคนหนึ่งที่เป็นแบบนักร้องลูกทุ่งในแกรมมี่โกลด์
อะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาบอกว่าเนี่ยน้องก็ น้องก็โดนด่าเหมือนกัน โดน เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกแบบเออเราว่าเราปล่อยเขาดีกว่าแล้ว
อย่างคือแบบ เอ่อถ้าเราถ้าเราอภัยให้เขาได้
มันก็เป็นจิตกุศลอันหนึ่งของเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่ออฟด้วยความที่เราเป็นศิลปินอะมันจะมีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแบบทำกระทบจิตใจเราคือเอาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของบุคลิก
คอมเมนต์ในเรื่องของบุคลิกเรื่องของเพศเราเรื่องของการแสดงเราอะ
เราไม่ว่าเลยนะคือออฟโอเคมากกับทุกอย่างที่เขาด่าเรา
ว่าเรารู้สึกว่าแบบสิ่งที่เราทำมันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรก็ได้ที่คนสามารถคิด
คนสามารถพูดได้ไงแต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้ออฟว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ
มัน sensitive นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันคือคุณไม่ได้ด่าแค่เราไง
พูดถึงคุณพูดถึง แม่เราว่าเอออะไรอย่างเงี้ย เนาะ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับพอมันเหมือนมีเรื่องนี้มาตอกย้ำมันก็เลยทำให้มีความคิดถึงคุณแม่ของตัว จากพี่ออฟคิดถึงตลอดอยู่แล้วครับ คือเอาจริงๆ อะคิดถึง คิดถึงอยู่ทุกวันแต่ว่าอย่างล่าสุดอะไอเหตุการณ์

ตัวเองจริงๆอะบอกว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ยากมากกว่าจะ
อยากได้กำลังใจไม่ได้อยากได้แบบ ความ ความเห็นใจหรือว่าการแสดงความเสียใจอะไร
มาทำแบบนี้เลย อ๋อไม่รู้ไม่ได้เข้าไปอ่านอีกเลยเพราะว่า พออ่านแล้วครอบครัวแบบ เขาหยุดแล้วใช่ไหมครับตอนนั้น อืม
มันก็ยังมีภาพเก่าๆเรื่องราวเก่าๆวนเวียนมาแล้วทุกวันนี้อย่างที่อ๊อฟบอกไปใน
ตอนแถลงข่าวตอนนี้ก็แบบออฟยังแบบ ส่งพิมพ์ไลน์บอกเขายังแบบคุยกับอาทิตย์เขาอยู่เลย
ก่อนออกมาจากบ้านมาทำงานที่เนี่ยก่อนที่จะขึ้นอะ
ออฟก็แบบออฟก็เดินไปที่ที่ที่อาทิ
ก็ก็คงจะดำเนินธุรกิจกิจการต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่า ก็เป็น ดูแล
พี่เอ่อเป็นพี่สาวพี่สาวเป็นคนดูแลคนทำ
ก็คิดว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วมีเวลาอีกสักนิดนึง
เพราะจริงแล้วคือการแบบการไปทำในสิ่งที่เหมือนไปยืนอยู่ในจุดที่แม่เขายืน
มันจะยิ่งทำให้ภาพมันแบบวนเวียนกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ว่ารอทิ้งเวลาอีกสักพักหนึ่งมันก็คงจะดีขึ้น
อ๋อ พี่ออฟค่ะงั้นณตอนนี้คือเราสามารถเล่นคอนเสิร์ตทำอะไรทุกอย่างได้ ปกติได้เหมือนเดิม
คือออฟจริงๆเราเป็นคนแบบแบ่งโหมดความรู้สึกตัวเองนะฮะคือ
โหมดทำงานกับโหมดชีวิตส่วนตัว
แบบอ๊อฟเต็มที่แยกกันอย่างชัดเจนแล้วก็
คือเราก็ยังทำงาน เรายังไปทำงานอยู่หนึ่งงานเป็นแบบเป็นงาน
ที่ทองหล่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็พอตอนพอเราทำงานเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปที่โรงพยาบาล
ช่วงแบบเย็นๆอะไรเงี้ย กับสิ่งที่พี่ออฟโดนที่เขาหาเรื่องคนนั้นนะครับ ตัวพี่ภูมิให้กำลังใจยังไงบ้างหรือว่าเขา ก็คุยกันตลอดก็
บางทีแบบว่าคนเขาก็พูดคำเดียวกันกับทุกคนที่เขาส่งมาหาแหละว่า
ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยสูญเสียเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าว่า
ความรู้สึกของคนที่สูญเสียคนที่เรารักไปมันเป็นยังไง
เธอเธอใส่ใจกับคนที่เขาอยู่เขาอยู่ข้างๆเราดีกว่าอยู่รอบข้างเรา
อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพลังเป็นพลังใจให้กันก็พอ อย่างเรื่องที่เรา
ไม่ยากเลยที่อ๊อฟบอกว่าอ๊อฟแบ่งโหมดการทำงานกับชีวิตส่วนตัว
แต่ว่าคือเราคือเรามีมีวิธีคิดว่าต่อให้เราเจอเรื่องอะไรที่หนักมากในชีวิต
แล้วพอหลังจากเสร็จงานปุ๊บ เราลงเวทีปุ๊บนั่นคือเราสามารถเราจะเราจะรู้สึกอะไรก็ได้แล้วแต่เรา
พี่ออฟอยู่ แล้ว ใช่ เวลา on stage ก็คือออฟเป็นอีกออฟเป็นอีกคนหนึ่งออฟจะมีวิธีการแสดงอีกแบบ
ที่มันไม่แบบไม่ไม่ เออ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ไม่มีใครรู้ว่าเรา จิตใจเราคิด อะไรอยู่ใช่ ไหม พี่ ครับ ไม่หวั่นนะเพราะออฟรู้
ตัวเองอยู่แล้วคือจริงๆแล้วว่าตอนแรกๆเลย
ออฟแบบออฟก็เคยคิดจะเข้าไปปรึกษาจิตแพทย์นะ
แล้วก็แบบก็ยังบอกกับภูมิก็ยังบอกกับพี่อยู่เลยว่าแบบพี่น้องว่าแบบ

เพราะว่าฉันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ
บางทีเรารู้สึกว่าเราเสียใจนะแต่ทำไม ทำไมมันถึงไม่แบบ
มันไม่ร้องอะไรออกมาเลยวะอะไรเงี้ยมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ
คือใหม่ๆเนี่ยคือช่วงเพิ่งผ่านช่วงงานประมาณวันสองวัน อะไรเงี้ย เออ สวิงเขาเรียกว่าสวิง
ผ่านช่วงช่วงงานหลังจากเผาคุณแม่สองวันอะ
มันถึงรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เสียใจนะเว้ยแต่ว่าทำไมมันถึงแบบ
ไม่มีอะไรออกมาเลยวะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่า เราเข้าใจ
พอเวลาพอเวลาทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเพราะว่ามันช่วงช่วงที่ผ่านมา
คือเราไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเลยอะ ไอ้ช่วงที่เอาไปยุโรป อ่า
ที่เราไปแบบไปทัวร์อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้พอเรามีอยู่เวลาอยู่กับตัวเองอะ
ร้องไห้ทุกวันเลยนะจริงออฟร้องไห้ทุกวันแล้วออฟก็รู้สึกว่าแบบ
แต่ว่าโชว์ก็ต้องก็ต้องทำงานงานก็ต้องทำเวลาเราเจอคน
เราก็จะบอกเขา ว่าเราเศร้าก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือแบบ อืม
เราจะอยู่ในมุมมืดๆเงียบๆของเราแล้วเราก็ร้องไห้กับตัวเอง
แค่นั้นก็จบ ขอบคุณ ค่ะ ครับโอเค เจ็ดวัน เลยเหรอพี่ออฟหนักเลยอะ